เราได้เห็นน้ำใจของคนไทยแบบเยอะมากเลยแค่คิดนะคุณผู้ชม อืม
ก็มีความสุขแล้ว มีอีกหนึ่งคนอยากจะไปแจกกล้วยถูกต้อง
แจก กล้วย มันก็อิ่มท้องได้ แจก กล้วย แจกกล้วยค่ะก็ดีเหมือน กัน เออ
แจกกล้วยก็ดีเหมือนกันนะคุณมีกล้วยมาแจกไหมล่ะ
ฉันก็มีกล้วยมาแจกเหมือนกันหลังจากที่ไม่เคยออกผลเลยสามปี
จู่ก็ออกเพราะว่าเจ้าของบ้าน ฝัน เออไปดูกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านหลายต่อหลายคนเขาก็แห่แหนกันไปที่บ้านนี้เลยนะคะ
พากันเดินทางไปดูและที่สำคัญไม่ได้ออกธรรมดานะ
ออกมาแปลกด้วยเป็นกล้วยที่แปลกประหลาดมาก
ออกหัวปลีออกมาออกลูกออกมากลางลำต้นเลยค่ะ
เป็นบ้านของนายมานัทเจ๊ดอเลาะนะคะอยู่บ้านเลขที่สามทับสี่หมู่แปด
บ้านยะลูตงตำบลสากออำเภอสุงัยปาดีจังหวัดนราธิวาส

เขาปลูกกล้วยน้ำว้าไว้ข้างบ้านหนึ่งกอห้าต้นด้วยกัน
ปลูกไว้สามปีแล้วอย่างที่บอกแต่ว่าปลูกไปเท่าไรก็ไม่เคยออกผล
ไม่เคยออกลูกมาให้ได้กินเลย
แม่ทำยังไงดีจู่เจ้าของบ้านฝัน
ฝันบอกว่าเห็นหญิงสาวเนี่ยแต่งกายลักษณะกับคล้ายชุดของมโนรา
มาบอกว่าให้ตัดกอต้นกล้วยข้างบ้านให้หมดเพราะอึดอัดมาก
โอ้ ก็เลยมาตัด
ใช่ตื่นเช้ามาปุ๊บเล่าเรื่องที่ฝันให้ภรรยาฟัง
แล้วก็หยิบมีดลงไปตัดตัดนะอย่างที่ฝันเลยนะคะ
แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเจ้าของบ้านเขาบอกว่ายังไม่ค่อยเชื่อกับความฝันที่เกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะ
แต่หลังจากที่ตัดกอออกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะประมาณเดือนกว่า แปลกมาก ครับ
กล้วยเนี่ยคุณมันแทงออกมากลางลำต้นเห็นหัวปลีเนี่ยห้อยย้อยลงมาใกล้กับพื้นดินห้าสิบเมตร
ประหลาด มากเลยนะ คุณ ดูสิครั้งแรกเนี่ยนะก็นึกว่าเป็นปลีกล้วยที่ออกมาแบบปกติ
ครับแต่พอเดินเข้าไปดูใกล้ใกล้อะอืม
ยังไงอะ ออกมากลางลำต้นแบบนี้ คุณเป็นไงคะ โอ้โผล่มาแบบ นี้เลยแล้วมี ลูกออกมาด้วยอย่างเงี้ย
ถ้ามีปลีแปลว่าลูกตามมาแล้วแน่นอน ถูกต้องนะคะ
ก็เลยบอกเนี่ยลูกหลานวิ่งกันมาดูนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเคยดูข่าวไง
ดู ตลอดข่าวแล้วเราเล่าให้ฟัง ว่า ปกติเนี่ยคือคนที่เห็นกล้วยแทงออกมาลักษณะแปลกๆกลางลำต้นหรืออะไรแบบเนี้ย เออ
ครับ จะได้โชคได้ลาภ เออแต่ว่าคุณพี่เขาบอกเนี่ย โอ้ใช่
ตัวเองก็ไม่คิดว่าจะเกิดกับตัวเองขึ้นมาจริงๆเพราะว่าปลูกไว้ตั้งสามปีแล้วไม่เคยเห็นแทงเครือไม่เคยเห็น แตกหน่อ อะไรเลย แบบ นี้
น้องใบตองบอกพี่ทีว่า มีออกมากี่ลูก ค่ะ มีหนึ่งหนึ่งเครือเนี่ยนะมีหนึ่งหวี
ยี่สิบลูกมีหนึ่งหัวปลีออกมากลางลำต้นเลย จดทันไหม
ไม่ทัน ไม่ทันไม่บอกแล้วนะคะคือมันก็จะต่างจากกล้วยต้นอื่นเนี่ยแหละ
เอาจริงมันก็เลยแปลกอะว่า ง่ายๆนะคะโดยทั่วไปเขาก็จะออกลูกมาทางยอดถูกไหม อืม อ่า
อันนี้คือแทง คือมันต้องโตกว่านี้ก่อนอันนี้มันโดนตัดไปเลย
แล้วมันก็ งอกมาตรงกลางแล้วแถมมีปลีมีลูกออกมาอีกอะค่ะคือ
เอาจริงนะเราก็อ่านข่าวแบบนี้มาเยอะ
ไอ้กล้วยที่โดนฟันตัวต้นออกไปแบบนี้แล้วก็มีหน่อแทงออกมาเราเคยเห็น
ใช่ก็คุณ พี่เขาบอกนี่ไง ค่ะ แต่ ว่าแต่ว่าไอ้ที่แบบ ไม่เคยออกลูกเลย
แล้วออกอยู่ดีก็ออก อยู่ๆมันออกลูกออกมาแบบนี้
หลังจากที่มันโดนฟันตัวต้นออกไปแล้วเนี่ย ตัดทิ้งไป
มันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากนะ ถูกมันแปลกนะคุณ
คุณพี่เขาบอกแล้วดูรายการตลอดข่าวเราก็ไม่คิดว่า
จะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับที่บ้านตัวเอง
ก็เลยคิดว่านี่แหละเป็นโชคดีหรือเปล่า
เป็นความมงคลหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ลุ้นกันใช้วิจารณญาในการรับชมนะคุณผู้ชมนะ

ส่วนใครที่จดไม่ทันนะครับว่ากล้วยนั้นออกผลมากี่ลูก
ลูก โอเคนะ บอกอี กรอบนึงแล้วนะแต่ทั้งนี้
ไม่เห็นต้องจดเลย ต้องเตือนคุณผู้ชมก่อน
ก็เตือนเนี่ยเตือนทุกวันที่เล่าเลย
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ

ระวังในการเดินทาง ระวังหมาไล่

เรื่องของการรับข่าวสารแบบนี้
ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ใช้สติ

สามคนพวกเราเนี่ยนะคะ ไม่ได้ ได้อะไรไม่ได้ ส่วนใหญ่จะเชื่อ ก็เนี่ยส่วนใหญ่เลขเด็ดที่บอกว่าเด็ด
ส่วนใหญ่นะโอ้โหต้องมานั่งเช็ดน้ำตาทุกที ปาดเลยเหรอคุณ